ทำเป็นประจำอยู่แล้วกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ

วันนี้นะคะแนะนำร้านขายปลาสลิดออนไลน์

เก็บไว้ได้นานไม่เน่าไม่เสียง่ายอยากกินเมื่อไหร่ก็หยิบออกมาทำทานเอามาทอดได้เลย
แถมเขาแพ็คมาในรูปแบบศูนยากาศแบบนี้คุณ
รับรองเลยว่าสดสะอาดอร่อยแล้วก็จะไม่มีกลิ่นด้วยเพราะว่าเขาแพ็คส่งมาอย่างดีนะคะ

แล้วก็ไม่มีสารกันบูดไม่มีผงชูรสอะไรนะคุณแต่ว่าเก็บไว้ได้นานสองถึงสามเดือนเลย
เค็มน้อยด้วยอร่อยไม่ตุไม่ขาว

ใครสนใจก็เก็บภาพไว้ถ่ายภาพเก็บไว้นะจ๊ะเผื่อจะสั่งเนาะแคปภาพนะหนึ่งสองสามแชะ
จ้าเราก็จะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าให้คุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
ใครมีอะไรดีก็ส่งกันมาได้นะจ๊ะ